ก็เรื่องราวก็คือเนี่ยฮะเด็กเขาก็ทำงานกันเนี่ยนะเขาก็ทำงานกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
แล้วตรงนี้มันก็เป็นที่ทำงานเป็นที่การเรียนการสอนทั้งที่อยู่ในห้องแล้วก็ทำงานในที่โล่ง
ไอ้ที่เขาเหม็นสีเหม็นอะไรที่มันต้องมีกลิ่นหรือว่ามีอะไรเขาก็มาทำข้างนอก
มันก็ไม่ใช่ขยะไม่ใช่อะไร แล้วก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัย ผมก็ไม่รู้ว่าผู้บริหารในระดับไหน
เป็นผู้บริหารระดับ ที่เป็นอธิการบดีหรือว่าเป็นผู้บริหารแค่ระดับคณะ
เขาก็เขาก็ไม่ได้เข้ามาครั้งแรกเขาเข้ามาหลายครั้งแล้วคืนคืนก่อนเมื่อวานก็มีตำรวจเข้ามา
ซึ่งปกติเนี่ย ระยะทางขนาดเนี้ยตำรวจเขาไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะเข้ามาตรวจหรอก
มันต้องมีคนที่เหมือนกับว่าไป ให้ร้ายว่าที่นี่ทำอะไรไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ผมก็ตั้งคำถามเฉยๆว่าเด็กเขาเรียนศิลปะกันแล้วมันไม่มันมันมีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
แล้วยิ่งโรงเรียนศิลปะใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วอะไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตาม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เสรีภาพที่จะพูดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเถอะ นะฮะ
ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ด้วยด้วยแล้วเนี่ยยิ่งต้องส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเขาได้พูดได้ใช้ศักยภาพใช้ต้นทุน
ใช้ความคิดคำความอ่านของเขา ไม่ใช่ไปห้ามปราม หรือไม่ใช่ไปเอาเท้าเขี่ยผลงานเขา
หรือให้ใครมาเก็บผลงานเขาไปทิ้งซึ่งเป็นสมบัติส่วนตน ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในที่ใดก็ตาม
นะฮะคือผมคิดว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกถ้าครูบาอาจารย์คนอื่นเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องทำอะไรเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะไปเป็นการคุกคามด้วย โดย อาจารย์ที่สอนศิลปะ แล้วก็ทำงานศิลปะที่เรียกว่าเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินเนี่ย เห็นไหมฮะ เหมือนกับอะ ผู้สื่อข่าวอย่างเงี้ย ครับครับ
ทำข่าวเนี่ยแล้วก็มีผู้สื่อข่าวอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าเฮ้ยพวก
ก็ตามมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นลูกน้อง
ไม่ได้เป็นขี้ข้าใครไงฮะอาจารย์ช่วยอธิบายขยายความตรงนี้นะครับเพราะ
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะศิลปินไทยเนี่ย
คือทำงานศิลปะเพื่อที่จะเป็นบันไดนำไปสู่
ยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงรางวัลเกียรติยศ
แล้วก็ไอ้วิธีการแบบนั้นหรือขั้นตอนแบบนั้นน่ะ
มันทำให้เขาหลงทาง หลงทางแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด
นอกจากการหลงทางก็คือ ขาดซึ่งการเคารพตัวเอง
แล้วก็เอายศถาบรรดาศักดิ์เป็นหมุดหมาย
ใครก็ตามที่ขาดซึ่งความเคารพตัวเองย่อมไม่เคารพคนอื่น
เห็นไหมฮะและยศถาบรรดาศักดิ์เหล่านั้นน่ะที่มันเป็น
ที่มันเขาไต่บันไดศิลปะขึ้นไปไขว่คว้ากันนั่นน่ะ
ก็เพื่อที่จะทำให้ศิลปะของเขาเนี่ยมันสูงส่งกว่าคนอื่นเขา
ทำให้สถานะของการทำงานศิลปะหรือความเป็นศิลปินของเขาเนี่ย
เหมือนเป็นเจ้านายผู้คน นะผมถึงบอกว่าศิลปะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เจ้านายใครอะ
ในขณะเดียวกันบางคนก็ทำงานศิลปะเพื่อจะรับใช้นู่นรับใช้นี่